เรื่องความรักไม่รู้ยังทำใจได้หรือยัง

หลายคนบอกเลยว่าติดตามเรื่องราวความรักของเธออยู่นะคะ

เพิ่งเลิกกับแฟนหนุ่มเซบาสเตียนไป
แล้วแต่ในการเลิกกันเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

อ่านแล้วมันเจ็บจี๊ดแทงใจสุด

ใช่เลยนะคะคุณผู้ชม ด้วยเนาะ
สาเหตุที่ทำให้เลิกกันเนี่ยหลายคน

มอบแหวนที่หน้าตาคล้ายคลึงกันนะกับ

เนี่ยแหวนยี่ห้อดังเนี่ยคุณเชอรี่ก็ไปสืบราคามาเท่าไหร่นะ
แรกฟังชื่อตอนดีนะคุณผู้ชมค่ะความทรงจำวันวาเลนไทยของดิวอริสรา
เหมือนยังมีเยื่อใยมีใจอยู่แหละ
มันช่างเข้าจังหวะเหมาะเจาะจริงเลยนะคะแม่คุณนะคะ
ซึ่งเนื้อหาของคลิปนี้ค่ะสาวดิวเนี่ยพาย้อนไปดูความหวานที่เซบาสเตียนนั้นทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจทำเซอร์ไพรส์ในวันแห่งความรักให้คุณผู้ชม
ค่ะไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อชุดให้แบบนี้แบรนด์หรูนะซื้อรองเท้าหรูให้พร้อมสลักชื่อทั้งคู่ด้วย
รวมถึงเนรมิตสวนข้างห้องให้เป็นซุ้มดอกไม้ค่ะที่ถูกจัดออกมาเป็นชื่อของทั้งคู่
เพื่อพาดิวนะไปทานอาหารมื้อสุดพิเศษ

คือวันนั้นเนี่ยเป็นเจ้าหญิงดูแลตั้งแต่ตื่นนอนหลับตาตื่นยันดินเนอร์เลย
และอื่นอีกมากมายสาธยายไม่หมดจริง
ใครนะคะที่ดูคลิปตั้งแต่ต้นนะ
ก็ตั้งแต่ต้นจนจบนะถ้ามีแบบอิจฉาด้วย

แม่เป็นฝ่ายแบบเลิกกันซะก่อนอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งตอนท้ายคลิปนะถือว่าเป็นข้อความที่อธิบายถึงเรื่องราวความสัมพันธ์นี้

ดิวค่ะเลือกขึ้นข้อความภาษาอังกฤษ
เป็นการทิ้งท้ายก่อนจบคลิปนี้
แปลเป็นไทยว่าแม้ว่าท้ายที่สุดเราจะไม่ได้ลงเอยกัน
แต่ตัวเธอเองเนี่ยดีใจที่ฝ่ายชายได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
อันนี้ข้อความที่เธอบอกไว้นะคะในคลิปตอนท้าย
คือถ้ามันเป็นช่วงที่แบบเขาคบกันอยู่
คลิปนี้จะดีมากเลยนะจะหวานมาก
ก็ถือว่าเป็นความทรงจำอย่างชื่อคลิปเขาบอกแหละ
แต่ว่าเขาอัดคลิปมาเพื่อง้อกันหรือเปล่าอะเธอ

มันจังหวะมันแบบจังหวะเดียวกันเลยนะ
วาเลนไทยเสร็จปุ๊บแล้วก็มีปัญหาวาเลนไทยเสร็จปุ๊บ
แล้วก็มาเป็นคลิปพอดี จังหวะพอดีเลยนะ
ได้แต่หวังใจนะคะว่าถ้าฝ่ายชายดูวีดีโอนี้ดูคลิปนี้แล้วอาจจะแบบกลับมาคืนดีกันก็ได้นะ